ก็นานๆทีอะ คู่ที่มันมีแบบเยอะขึ้น

เดิมคือรับรับใครรับมันเนอะ
ครับผมตามนั้น ต่างคนต่างรับครับ รับหรือว่าเข้ากระเป๋าใครคะ ต่างคนต่างรับ

ไหวอยู่ไหวอยู่นะอ่า ฮะ อะพี่ คิมขาล่าสุดอะ พี่หมากพี่หมากพี่คิมตอบไปแล้วเรื่องเรื่องข้อความในอินสตาแกรม เอ อ เอ้ยงอนอะไรอะ เอ้ย ไม่มีอะไร
น้องก็ตอบไปว่าก็เป็นอารมณ์ของน้องครับผมใช่ไหม

ไม่ได้รู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร

เราก็ต้องอยู่กับตัวเองค่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพี่หมากไม่ได้

ก็มาเห็นคนแท็กเข้ามาอ้าวเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีกเนี่ย

ไม่ใช่หมายถึงคนพูดถึงอะไรอย่างนี้ไง

ไม่ได้อย่างนั้นครับผม
เข้าใจเข้าใจผู้หญิงก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้าง
จริงต้องสกรีนไหมว่าจะลงรูปเราสองคนเอง
จริงคือคิมก็ค่อนข้างที่จะสกรีนแล้วนะ
ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ไปทางทิศทางที่มันแย่

แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวเร็วขนาดนั้นด้วย
เร็วมากขนาดลงสตอรี่นะ

จริงพอเกิดเรื่องหมากมีมาถามคิมไหมคะ
ไม่ได้ถามนะเพราะว่าเราสองคนเราก็รู้กันอยู่ดีว่า

ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับข้อความหรืออะไรครับ
เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมคืออะไรคะ เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม ปีนี้มี plan พาไปที่บ้านอีกไหมครับ

จริงๆมีชวนไปหรือยังว่าพาไปบ้านไปหาคุณพ่อคุณ

เขาที่เขาทำมาเซอร์ไพรส์แล้วก็เซอร์ไพรส์จริง ๆ ไม่คิดว่า
เขาจะเอาข้อความนี้มาปากลงจริงด้วย

ยังไม่ได้ซักเลยฮะยังกางอยู่บ้านอยู่
บ่อยขนาดนี้ เอ่อ
เดี๋ยวรอไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ก็อาจจะเห็นอยู่เรื่อย
ถ้าลืมเอาไปนี่คงตายเหมือนกันนะ
ตอนตอนนี้กลายเป็นเสื้อตัวโปรดที่สุดในตู้แล้ว ใช่ใช่ใช่ใช่ ตอบแบบไม่ไม่ใช่ได้ด้วยเหรอ อยู่

พูดมาขนาดนี้ ก็ ก็ดีใจ

เพราะว่าที่จีนเนี่ยเรื่องคลื่นชีวิตคือกระแสค่อนข้างดี
แล้วเขาก็อยากจะให้เราไปเล่นกับ ทางค่ายของจีน

ด้วยทางติดทางละครของไทย
ฮะก็คือครึ่งชีวิตเลยแหละ เออ ก็ให้อยากให้เราไปเล่น ใช่ใช่

ไม่ได้บอกฮะไม่ได้บอกแต่น่าเสียดายมากครับก็เช็คคิวกันมาแล้ว
นี่คือแบบ cancel เลยหรือว่าแบบเขารอรอ
ผมไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนครับแต่ว่าคิวที่ให้มาก็คือมัน
ไม่ตรงกัน
อันนี้เรื่องนี้ไม่ทราบฮะไม่ทราบ
สัญญาช่องจริงเราก็ เราเน้นที่สัญญาช่องสามอยู่แล้วครับผม
ส่วนเรื่องถ้าสมมุติว่าเราจะไปทำอะไรข้างนอกครับผมเราก็ต้องขออนุญาตช่องก่อนอยู่แล้วฮะ
ผู้ใหญ่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ทางผู้จัดการก็ได้ได้คุยคงได้คุยแล้วแหละ
จริงมีงานที่จีนติดต่อมาเยอะไหมครับ ก็

มีแหละมีทั้งมีทั้งหนังแล้วก็มีทั้งละคร
แต่ว่าเรื่องหนังเนี่ยก็ทางผู้จัดการก็คุยไปแล้วครับผมก็รอสรุปแล้วกัน
อยากไปไหมโหก็ถ้ามีโอกาสที่ดีแบบนี้ก็น่าไปครับผม
ปีนี้จะมีโอกาสได้ไปรับงานที่จีนไหมครับปีนี้
เออไม่ทราบครับไม่ทราบไม่ทราบจริงไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
Meeting เหรอ
เอาไว้รอสักพักก่อนดีกว่า
รอให้ชาวจีนเขาเขาพูดถึงก่อนเนาะครับผม
ก็เอาในนี้ให้รอดก่อนแล้วกัน
ฮะ อ๋อซีรีส์นั้นจริงๆค่ะคือ
ไม่มีไม่มีการติดต่อมาค่ะก็คงไม่ได้ไม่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
ครับผมได้เห็นเร็วๆนี้

ฟิตหุ่นก่อน ตอนนี้ฟิตไม่ถึงไหนเลย

คู่ นะ เออซึ่ง ถ่ายแบบ ปกติแต่ว่า นานๆทีเราจะรับ
ก็เลย อันนี้คือมีแบบไปทะเลด้วย ก็เลยอาจจะมีแบบชวนนิดๆหน่อยๆต้อนรับซัมเมอร์ค่ะ ใช่ อ่า
ใกล้ละครับใกล้ละใกล้ละใกล้ละ

แกให้รอดูแล้วกัน รอดูแล้วกัน
ครับ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง